ในสถานการณ์ปกติถ้ามี การสื่อสาร
โดยเฉพาะทางออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาแล้วก็ผิดกฎหมายเนี่ยเราก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายและยิ่งตอนนี้มีพรกฉุกเฉินนะครับซึ่งก็มีในเรื่องของการเผยแพร่สื่อสารต่างๆอะไรที่ผิดกฎหมายเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง
งวดครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วง ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะครับ
ก็มีกระบวนการในการใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะสื่อสาร หลากหลายรูปแบบนะครับ
ในวันนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ
ทางกระทรวงก็ได้มอบหมายให้ ท่านรองปลัดกระทรวงนะครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียนะครับผิด กฎหมายต่างๆนะครับ
ตลอดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้ติดตามคนที่ใช้โซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มนะครับ
เข้าเครือข่ายที่มีอาจจะอยู่ในความผิดนะครับ
วันนี้ก็ทยอยดูบุคคลที่ สามารถ ระบุได้ว่าเป็นใครเนี่ย
ก็เริ่ม แจ้งความดำเนินคดีนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ อยากจะเตือนไปถึงพี่น้องประชาชนว่า
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ

การทำให้เกิดความแตกแยกต่างๆเนี่ย

เราก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด

แล้วก็เว็บไซต์ที่จะนำนัดหมายการชุมนุมอะไร

สำนักข่าวอยู่บ้างนะครับ

ที่เข้าข่ายความผิดแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีไปวันนี้ครับ
โทษถึงขั้นปิดไหมคะหรือว่าเป็นการแจ้งเตือน ก็

มีคำสั่งศาลมาด้วยนะครับว่ามีความผิดเนี่ย

ถ้าเป็นสื่อผ่านทางออนไลน์และเป็นสื่อการ
เราก็ ประสานจะขอ

ดำเนินคดีเนี่ยต้องโดนแน่นอนนะครับวันนี้มีประมาณ สองสาม
รายครับ ก็คือคือเป็นเป็นตัวเพจข่าวใช่ไหม อ่าใช่
ก็ก็มีทั้งที่ใช้แพลตฟอร์ม Facebook นะครับในการออกเป็นข่าวเลยนะครับเป็นช่อง
เบื้องต้นเราเก็บหลักฐานนะครับเรารวบรวมหลักฐานแล้วก็
ส่วนจะใช้กฎหมายฉบับไหนเนี่ยก็ต้องดูไปอย่าง
พรกฉุกเฉินแล้วก็รายงานให้ทางผู้ครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือทางตำรวจเนี่ยได้ได้ดำเนินการต่อ
ไปอันไหนที่เข้าพรบคอมพิวเตอร์เราก็ดำเนินการเลยนะครับก็เราก็ระมัดระวังทำอย่างรอบคอบนะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เลือกปฏิบัติกับใครครับ

ที่ที่กำลังแชร์อยู่ที่จะมีการระงับการการออก อ๋อไม่ไม่ไม่
ที่ออกมา ที่ที่ที่แชร์ออกมาก็เป็นบางอัน ที่ที่แชร์กันอยู่
เป็นคำสั่งใช่ครับบางอันใช่ของจริง
แต่ก็ไม่ได้หมายว่าทุกรายนะครับเขาก็เลือก
ก็คำสั่งนั้นต้องไปดูนะครับแต่ว่าทางกระทรวงเนี่ยจะดู
หลักฐานประกอบนะครับ อันนั้นก็เป็นคำสั่งที่ทาง
ผบตรท่านออกมาท่านก็ต้องไปดูว่าเขาบังคับใช้ใคร
แต่ว่าในส่วนของกระทรวงเนี่ยเราก็ติดตามในทุกคนนะครับ
ทั้งที่เป็นสื่อทั้งที่เป็นพี่น้องประชาชนด้วย
แต่เราก็ระมัดระวังแล้วเราก็ดูว่าเอ่อถ้าอะไรที่
ไม่ได้เข้ากรอบกฎหมายชัดเจนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์ตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์เนี่ย
ตอนนี้ก็คือดูเหมือนว่ามองว่ารัฐบาลกำลังใช้กฎหมายไปปิดกั้นหรือเปล่าฮะ อ๋อเราเราระมัดระวังอยู่แล้วครับ คือเราดูว่าอะไรที่จะดำเนินคดีต่างๆเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเราไปทำทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้เข้าข้อกฎหมาย
ไม่ได้เห็นชัดเจนในเรื่องของการใช้คำพูดการยุโยงหรือการ
อะไรที่มันชัดเจนเนี่ยเราก็ไม่ได้ดำเนินคดีนะครับอย่างที่เรียนไป
แต่ว่าอีกออาอ่าแต่ว่าอีกอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มันชัดเจนเข้ากรอบจริงๆนะเราก็ระมัดระวังผมคิดว่าเรารอบคอบระมัดระวังมากนะครับคราวนี้ไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ใครแน่นอนนะครับเราเตือนแล้วแล้วก็ระมัดระวังถ้าไม่ได้เข้าจริงๆเราก็ยังติดตามดูเฉยๆนะครับ